เหตุการณ์นี้แก๊งคอลเซนเตอร์ต้องมีคำว่าโคตรนำหน้า

คือคอลเซนเตอร์จะโทรไปข่มขู่ว่าคุณติดหนี้คุณติดเงินผม

แต่รอบนี้ไถตังค์ไม่ดูตาม้าตาเรือ
เพราะคนที่ถ่ายตังค์เนี่ยเป็นตำรวจภูธรภาคเก้านะฮะระดับสารวัตรฮะ อุ้ย เท่าไหร่

เจ็ดแปดคนนะพี่ อ่ายังไงพี่ต้องโอนมาวันนั้นนิดนึงวันนั้นหน่อยนะบริษัทผมตั้งอยู่ที่ไอ้พระรามสามนะพี่ พระรามสามโอ้พอดี
พี่เดี๋ยวผมให้น้าไปจ่ายได้ที่นั่นได้ไหมครับ
โอ้ยพี่โอ้ยไม่เอาไม่เอา ผมผม โอ้ยพี่ผมเครียดมากเลยพี่ทำแบบเนี้ย ของเขาบัตรประชาชนของเขา นะพี่นะ
พี่พี่อย่าทำเลยครับ พี่นะผมไม่ทำผมไม่พูดเล่นนะ พี่ตำรวจ พี่ลาออก
พี่ลาออกจากตำรวจแล้วพี่ไปเป็นนักแสดงดีกว่า

ไม่รู้ไม่รู้ตาม้าตาเรือเลยว่าที่แกไถตังอยู่นี้นี่ระดับรองสารวัตรผู้กอง

และท่านเป็นตำรวจที่ผู้กองใส่
เป็นตำรวจอยู่ภูทรภาคเก้า
เจอแบบนี้บอกนี่คุณลุงคุณไปกู้เงินนะผ่านแอป
แล้วลุงคุณบอกว่าให้มาทวงเงินกับคุณ
ทางนี้บอกลุงกูตอนไหนว่าไปกู้ตอนไหนว่างงมากเลย
ก็เลยพยายามถามถ่ายบอกพี่ผมมีแค่ติดเท่าไหร่ฮะ

งั้นมึงรีบให้มาถ้าไม่ให้เจอดีแน่
ทางตำรวจเนี่ยทางผู้กองเนี่ยเลยบอก
งั้นนัดนัดจ่ายเงินกันได้ไหมกะว่าจะไปตะล่อมจับให้ได้ครับ
แต่ฝั่งนั้นไม่อยากเจอหน้าใครให้โอนมา
ถ้าไม่ยอมโอนมาสลิปไม่เห็นวันนี้มีเรื่องแน่

เบอร์โทรศัพท์ของพวกเราเราท่านเนี่ยมันจะฟุ้งกระจาย
อยู่ในโลกผมเงินก้งเงินกู้แบบนี้แล้ว
วันดีคืนร้ายเราอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้
นะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ตำรวจภูทรภาคเก้าเลยทีเดียวฮะ